เหม็นอะไรก็ไม่รู้มาจากในบ้านหลังนั้นน่ะ
แล้วในบ้านเนี่ยจะต้องมีอะไรเอ๊ะไม่น่าจะใช่แมวตายหนูตาย
แต่มันจะเป็นกลิ่นศพหรือเปล่า

เจอศพเป็นชาวต่างชาติ
เป็นอดีตตำรวจเยอรมันอายุหกสิบกว่าแล้ว
เสียชีวิตแล้วน่าจะเสียชีวิตมาเป็นสิบวันแล้วด้วยค่ะ

นี่ตำรวจที่สพสัตหีบนะคะได้รับแจ้ง
ว่ามีคนตายอยู่ในบ้านในพื้นที่ชนบุรีเนี่ยนะคะ

นอนคว่ำหน้าอยู่ตรงห้องครัวหลังบ้าน
ทราบชื่อว่าชื่อนายชัดเอ็กโซอายุหกสิบหกปีค่ะ
คือเจอศพเนี่ยช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนประมาณสองทุ่มครึ่งเนี่ยนะคะ
ถามพี่สาวของภรรยาผู้ตายค่ะ

วิไลเล่าให้ฟังว่าผู้ตายเนี่ยนะเป็นอดีตตำรวจเยอรมัน
มาอยู่ที่เมืองไทยเราเนี่ยเพราะว่าชอบชอบเมืองไทยมากเลย
น้องสาวที่เป็นภรรยาเนี่ยนะอยู่กับลูกของผู้ตายที่เยอรมัน
คือฝั่งผู้ชายเนี่ยเดินทางมาที่ไทยอยู่คนเดียวนะ
แต่ถามว่าภรรยาเขาที่เป็นคนไทยนะโอ้โน่นไปอยู่ที่เยอรมัน
แล้วปกติน่ะทางตัวผู้ชายก็จะมาอยู่บ้านหลังนี้อยู่คนเดียวค่ะ
เมื่อวันที่หกที่ผ่านมาเนี่ยนะตัวผู้ชายคนนี้มาหามาหาพี่เมีย
มาหาถึงที่บ้านเลยแล้วผ่านไปหลายวันปุ๊บ
เมียเขาก็คือน้องสาวน้องสาวโทรมาบอกบอกว่าเนี่ยพี่ติดต่อสามีไม่ได้เลยอะ
ไม่รู้ว่าทำไมโทรไปหาก็ไม่รับสายส่งข้อความไปก็ไม่ตอบ
พี่สาวก็เลยเอ๊ะเหรองั้นงั้นเข้าไปดูที่บ้านหน่อยละกัน
พอไปถึงที่บ้านเนี่ยเรียกแล้วนะไม่มีคนตอบอ้าว ไม่อยู่บ้านมั้ง
ไม่ได้เข้าไปดูค่ะวันนั้นแต่เมื่อวานนี้เนี่ยข้างบ้านโทรมาบอก
บอกป้าวิไลป้าวิไลมาดูที่บ้านหน่อยสิเนี่ยบ้านเนี้ย
คือยังไงเนี่ยกลิ่นมันเหม็นมากเลยไม่รู้เหมือนกับมีอะไรตายอยู่ในบ้านหรือเปล่า
รีบมาดูหน่อยแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
พอตำรวจตรวจสอบดูก็อ้าวมีศพอยู่ในบ้านจริง
ทีนี้ตอนชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยนะคะตามศพไม่มีร่องรอย
การถูกทำร้ายอะไรแล้วดูในบ้านก็ไม่ได้มีร่องรอยการรื้อค้น
สินข้าวของต่างยังอยู่ครบค่ะ
ก็เลยคิดว่าผู้ตายอาจจะมีโรคประจำตัว
ทีนี้ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก่อน
หาสาเหตุซิว่าผู้ตายมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า

รวมถึงต้องประสานภรรยามาสอบปากคำ
ก่อนที่จะให้รับศพไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ